สาวค่ะที่อยู่ในวงการบันเทิงนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็สวยมาก
พี่เอ๊ะอิสริยาของเราคุณผู้ชมค่ะ
นี่คัมแบ็คคืนจอแล้วนะคะ
การกลับมาในครั้งนี้ของพี่เอ๊ะบอกเลยว่า
มาเป็นทั้งผู้จัดและนักแสดงเลือดกากี
ถูกต้องผมเพราะผมจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้พี่เอ๊บอกเลยว่าทุ่มทุนเต็มที่ยอมพลิกคาแรคเตอร์
มาใส่สบายตีบทนางร้าย
แถมยังเข้าฉากเลิฟซีนแบบเล่นจริงไม่อิงสแตนอินด้วย

แล้วบ้านนี้เขาไม่ได้สวยคนเดียวนะคะ
เขาสวยกันยกบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี่คือคุณแม่ของพี่เอ๊ะนะคะ

และล่าสุดค่ะพี่หญิงซึ่งเป็นพี่สาวคนที่สองของบ้าน
เขาก็เพิ่งจะบินกลับมาจากอเมริกา
หลังจากที่ไปอยู่โน้นมา ยี่สิบสาม ปีนี่
กลับมาบ้านปุ๊บเขาบอกว่ามีการทำน้ำพงน้ำพริกของโปรดให้

หลานชายเห็นไหมตัวเล็กซ้ายมือนี่
นี่คือลูกของน้องชายคนเล็กค่ะคุณผู้ชมค่ะ

จริงอันนี้คือหน้าดีกันยกบ้านนะคะ
เดี๋ยวไปดูความน่ารักของพี่เอ๊ะกับครอบครัวกันหน่อยค่ะ
พี่หญิงไปอยู่อเมริกามา ยี่สิบสาม

วันแรกปูปูกับกุ้ง

ที่สองก็เป็น
มีต้มขาไก่แกงเขียวหวาน

จะบอกว่าไทยรัฐสัมภาษณ์ทุกครั้ง

แต่เอาตรงนะปีนี้เลขหกแล้วค่ะ
แต่ว่าเราก็มีความสุข

ของน้องชายค่ะ ใช่คือ

ผมเขาสวยผมก็ดกดำมาทุกคนเลย ถูกต้อง เพราะว่าเขาคือผมจริง